นะ คดีอุทลุมนี้ลูกสาวแจ้งความจับพ่อแท้ๆที่เอา
แมวสุดที่รักผมอ่านตามบทนะที่เอาแมวสุดที่รักไปทิ้ง
จนถูกรถชนตายเนี่ยแต่ตามกฎหมายนะคุณผู้ชมฮะ
ลูกเนี่ยแจ้งจับพ่อแม่ไม่ได้ จึงไปขอความช่วยเหลือจากเพจมูลนิธิ ครับ
โดยระบุว่า พ่อเนี่ยขโมยแมวของเธอชื่อฮาชิอายุเจ็ดเดือนไปปล่อยทิ้งจนถูกรถชนตาย
โดยเธอเกรงว่าถ้าไปแจ้งความเองตำรวจจะให้ไกลเกลี่ย แต่เธอรับไม่ได้ครับ
ต้องการให้พ่อรับโทษแล้วก็อยากให้เป็นบทเรียนของพ่อว่าอย่าทำแบบนี้กับใครอีก
อันนี้ผมอ่านตามบททุกตัวเลยนะ ทีมข่าวพูดคุยกับนางสาวเมนามสมมุติอายุ ยี่สิบสี่ ปีแล้วครับนะฮะเป็นลูกสาวบอกว่า ครับ
เธอเนี่ยไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่นะออกมาอยู่คนเดียว ที่ออกมาอยู่คนเดียวเพราะทนอารมณ์โมโหของพ่อไม่ไหว
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาเธอมีธุระต้องไปกรุงเทพมหานครจึงฝากแมวที่ตัวเองรักไว้กับแม่
ต่อมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับซึ่งเป็นวันที่เกิดเหตุฝนมันตกฟ้าร้องเสียงดังกระต่ายที่เลี้ยงไว้ในบ้านน่าจะตกใจตาย
พบว่าแมวอยู่อีกซอย เธอกับแม่ก็ไปหาแต่ไม่เจอครับพอถามพ่อว่าเห็นแมวไหมพ่อพ่อบอกว่าไม่เห็น อืม
แบบนั้นพ่อตอบเพียงว่าจะเอาแมวไปปล่อยวัดแต่ถูกรถชนตาย

ส่วนที่เธอไปแจ้งความก็เพราะอยากให้รู้ในสิทธิของคนอื่นบ้าง
ไม่ใช่เป็นพ่อแล้วทำอะไรก็ได้ครับ
ตัดสินใจแจ้งค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่า คือหนูอยากให้เขาแบบคิดถึงแบบสิทธิของแบบ ของคนอื่นบ้าง
ค่ะว่าแบบว่าไม่ใช่ว่าแบบเป็นพ่อ
แม่เขาจะทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่เขาอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนู
ทิ้งแมวแบบว่าเหมือนทิ้งคว่างให้เขาเลี้ยงเลยหนูแค่เอาไป
ขณะที่พ่ออายุหกสิบเก้า
ปีครับที่ลูกสาวแจ้งความจับชี้แจงบอกว่า
พ่อมีอาชีพขายลูกชิ้นแมวตัวนี้จะคอยรบกวน
มากัดมากินลูกชิ้นหลายครั้ง ขณะนี้เนี่ยขายของก็แย่
ทุนก็ไม่มีเมื่อแมวมากัดกินลูกชิ้นเลยโมโห
ถึงจะเอาไปปล่อยโดยพาขึ้นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างไป
แต่แมวเนี่ยมันกระโดดลงจากรถไปครับจนไปถูกรถคันอื่นชน
ตอนแรกก็ตั้งใจจะพาแมวไปหาหมอแต่ปรากฏว่าแมวตายครับ
แมวตายนะฮะก็เลยเอาไปทิ้งข้างถนนเพราะว่าไม่กล้า
ไม่กล้าไม่กล้าจะเอาซากกลับไปที่บ้านกลัวเมียกับลูกจะต่อว่า
แต่พอลูกรู้เรื่องนะครับก็ที่จะไปแจ้งความจับเขาเนี่ย
หัวอกพ่อก็รู้สึกเสียใจเพราะลูกที่เลี้ยงมาทำกับพ่อแบบนี้
แต่พ่อบอกพ่อก็ไม่ได้โกรธลูกนะครับ ครับ
แมวตัวนี้มันคอยรบกวนผมเรื่อยใช่ไหม
ก็ผมก็เลยมาทำเคยทำลูกชิ้นตรงนี้ครับ
พอไปได้สักพักหนึ่งทีนี้เขาก็โดด โดดลงจากรถ
ครับ ก็รู้สึกเสียใจครับ
ว่าลูกที่เราเคยเลี้ยงมารักมันนี่

นั่นมาก็มาเอาเรื่องกับเรา

พันธุ์ตำรวจเอกนาวินสินทุรัตน
ผู้กำกับการสพบังละมุงระบุว่า
คดีนี้ลูกสาวแจ้งความจับพ่อในความผิด
เกี่ยวกับการลักทรัพย์เมื่อวันที่
หรือผู้เสียหายสามารถไปร้องทุกข์กับอายการได้นะครับ
ไม่ใช่ทำอะไรไม่ได้นะฮะก็ไปร้องกับอายการได้
ทนายแผ่นดินเขาจะมาพิจารณาว่า
อันนี้ก็จะฟ้องร้องได้หรือเปล่า
เหมาะสมด้วยนะฮะ
ผมก็ไม่ใช่คนที่มีความสัมพันธ์กับพ่อดีนัก